เรานำเสนอข่าวไปที่มีเจ้าของร้านทอง

เป็นสายคล้องแมสหน้ากากอนามัยเชื่อไหม

ล่าสุดทำเป็นแบบทองเป็นสายคล้องแมสขายเลยนะตั้งแต่ สองสลึงถึงสิบบาท บางอันก็มีการประ เออดีนะ
ประดับพลอยเลยนะ แต่แต่ก็กังวลเหมือนที่ก๊อฟเคยบอกไปอะกลัวโจร ใช่ไหมคะ โจร นัดหนักขนาดนี้เขาโอ้โหถ้าเกิดเขาดึงไปนี่ก็แย่เลยนะ

เอาทองสิบบาทมาทำเป็นสายคล้องแมสแบบนี้
ไม่ไหวแล้วแบบนี้นะฮะก็ดังนะฮะก็หึมโซเชียลเราก็เห็นก็เอา
มานำเสนอข่าวคนก็แชร์ต่อเม้นต่อนะแต่สุดท้ายก็เป็นห่วง
ความปลอดภัยใครจะใส่ออกไปนอกบ้านก็ดูให้ดีแล้วกันนะ
เราก็เลยไปที่ห้างทองเดือนเพ็ญแล้วกันไปพบกับเจ้า
ของห้างทองชื่อว่าคุณมุฒิตาวรบรรณากรเขาก็เอาสาย
คล้องแมสไอ้ทองสิบบาทเนี่ยมาใส่ให้ดูนะนะถามว่าทำไมถึงเอา
มาทำแบบนี้เขาบอกว่าโอ๊ยเขาก็ทำขายมานานแล้วล่ะ ก่อนหน้านี้เป็นทองคำเคลือบ ขาวหรือว่าทองคำขาวเนี่ยฮะเส้นละสองสลึงหนึ่งบาทบ้างอะไรบ้างต่อมามีคนอยากได้เป็นทองจริงๆทองคำจริงๆแบบสีทองทองแบบเนี้ยก็เลยคิดว่าอยากจะโปรโมทร้านยังไงให้
โลกจำลูกค้าจำก็เลยทำใส่เองเอาทองสิบบาทมาทำคล้อง
แมสซะเลยถามว่าราคาเส้นนี้กี่บาทให้ปุ้ยทายพี่เบิร์ตทาย ฮะ
บาท ตอนนี้มันสักสองหมื่นเจ็ดได้ใช่ไหม สิบบาทเออ เออทอง
คำเหรอฮะ ราคาตกลงมานิดหนึ่ง ประมาณนั้นนะ เขาบอกว่าเส้นเนี้ย
ตอนที่ทำอะ เส้นนี้นะสิบบาทเนี่ยสองแสนเจ็ดหมื่น
สามพันบาทแล้วทำมาเส้นเดียวไม่ได้ทำขายให้คนอื่นนะฮะ
เส้นเล็กขายก่อนเลยใช่ไหมใช่ค่ะทำมานานแล้วค่ะทำมานานแล้วใช่ไหมทำมานานแล้วแต่ว่าขายแบบว่า
คือในถิ่นไม่ค่อยได้ถ่ายโพสต์ลงไปไงคะขายแบบทั่ว ๆ ไปเฉยๆ ครับ ก็มีคนใส่เพราะว่าพวกสายลักษณะสี
ขาวว่ามันดูไม่น่ากลัวนะ แล้วบางคนมองก็คิดว่าไม่ใช่ทอง อ๋อ แต่พอพออย่างนี้อย่างนี้มีคนมีคนมาจองยังเส้นเนี้ย
มีแต่คนถามว่าอยากใส่เส้นสิบบาทเส้นนี้เลยแหละ
เอาเป็นว่าก่อนหน้านี้ทำแบบทองคำขาวมาขายก่อน

มันก็ไม่ล่อตาล่อใจโจรเพราะมันคือทองคำขาว

ก็แพงมันก็แพงนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นทองเลยก็บางทีอาจจะเสี่ยงไปหน่อยนะครับ
ไม่ใช่แค่ห้างทองห้างนี้ห้างเดียวนักข่าวเราไปต่ออีกห้างหนึ่งคุณผู้ชม
ชื่อว่าห้างเพชรทองแม่กิมตีอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
ก็เป็นจุดระบาดของโควิดเช่นเดียวกันเขาทำสายคล้องแมสเป็นทองคำเช่นเดียวกัน
เจ้าของร้านคือนางสาวพัสนุษย์อนุศาสตร์อมรกุลเขาบอกว่า
ตอนแรกจะทำสายคล้องแมสเป็นเพชรเลยนะ เป็น เพชรขายให้กับลูกค้า โอ้โ ห
กระแสดีเหลือเกินก็เลยทำมานะฮะเป็นประดับอัญมณีต่างโอ้โหดูสิ
เออสวยเหมือนกันเนอะก็เลยทำมาหลายรูปแบบ
พอโพสต์ลงในเพจลูกค้าก็เยอะเลือกซื้อกันทั้งสองสลึงหนึ่งบาทสองบาทไปถึงสิบบาทก็มี
แต่ที่นิยมที่สุดก็คือสองสลึงมันก็เล็กหน่อยลวดลายมันก็สวยงามหลากหลายรูปแบบ
ราคาก็ไม่แพงทั้งเขาบอกว่ามันมีลายโซ่มีแบบว่าเป็นเชือกก็มี